โควิดแบบนี้นะคะบอกเลยว่าเดือดร้อนกันไปทั่วทุกวงการเลยนะคะ
ไม่เว้นแม้แต่รุ่นใหญ่พี่เสกโลโซค่ะ
ออกมายอมรับเลยว่าคอนเสิร์ตนะถูกแคนเซิลแบบระนาว
หายเรียบเลยคุณผู้ชมค่ะ ใช่ ค่ะเออแต่รับได้เพราะว่าอะไร จริงๆก็หลาย คนนะเหล่า ศิลปินเนาะ
ช่วงนี้ต้องช่วยกันค่ะคนละไม้คนละมือ
เพื่อป้องกันโควิดสิบเก้านั่นเองนั่นมาคุณผู้ชมค่ะ
นับไปนับมาเขาบอกว่าศูนย์เสียรายได้เนี่ยเป็นสิบสิบล้านเลยนะ
แต่พี่เสกก็บอกว่าเข้าใจสถานการณ์ดีค่ะ
แล้วก็อยากจะให้พี่น้องคนไทยอดทนมีกำลังใจที่เข้มแข็ง
เชื่อว่าเรื่องร้ายจะผ่านไปด้วยดีค่ะ
ก็งานก็แคนเซิลหมดเลย ไม่รู้เมื่อไหร่ได้เล่นนะครับ ตอนนี้แคนเซิลมาสองเดือนแล้วเงินก็หายไปเยอะ
เงินหายไปเยอะเป็นสิบล้านคิดถึงคิดถึงแฟนเพลง
ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับก็ขอให้ต่อสู้ต่อไปนะครับอย่าเครียดนะครับ
พวกเราคนไทยด้วยกันส่งใจถึงกันนะครับ
ขอให้ต่อสู้ต่อไปนะครับจึงต้องอยู่บ้านอยู่เชื้อเพื่อชาติก่อนนะครับ
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะดีขึ้นขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
และแม้ตอนนี้ค่ะต้องพักสร้างความสุขให้แฟนบนเวทีคอนเสิร์ตไปก่อนนะ
แต่ถ้าเป็นช่องทางทางโซเชียลคุณผู้ชมค่ะเพจเสกโลโซโอ้โห
ฟนได้หายคิดถึงกันแน่นอนนะคะได้คลายเครียดไปด้วยนะคะ
เพราะว่าได้ยินเสียงของพี่เสกก็คลายเครียดไปด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็คุณผู้ชมจำได้ไหมพี่เสกเนี่ยไปรับคำท้าจากพี่ปุ๊กอัญชลี
แล้วก็ที่ปลื้มอกปลื้มใจยิ่งกว่าก็เห็นจะเป็นเสียงร้องของพี่เสก
เกือบสองชั่วโมงเต็มที่ไลฟ์นะคะผ่านเพจของตัวเองเนี่ย
สามารถระดมทุนช่วยเหลือคุณหมอได้เกือบครึ่งล้านคุณผู้ชม ส่งกำลังใจให้คุณหมอคุณหมอนี่เป็นเขาเรียกว่า แนวหน้าเลยแล้วก็เป็นกำลังสำคัญเสียสละมากนะครับขอขอบคุณมากแล้วก็ขอปรบมือให้ทุกท่านนะครับขอบคุณมากนะครับ

ก็จะมีเสียงพิการมาเป็นระยะระยะแบบนี้

ใช่ช่วงนี้รักกันเข้าไว้ดีแล้วนะคะ